คือถ้ามันเทียบเคียงมันอาจจะคล้ายหนังหรือคล้ายซีรีส์สืบสวนสอบสวน
คือมันถูกเอามารวมได้ไหมวิธีคิดแบบนี้ว่าแบบมันมันมีความต่อเนื่อง
คือมันก็ไม่น่าจะเป็นคนอื่นเพราะอยู่ในบ้านเขา
มันก็ไม่น่าจะใช่ใครก็น่าจะเป็นเขา
แต่แค่เวลาทำคดีมันคิดอย่างนี้ไม่ได้มันต้องใช้หลักฐานพยาน
คืออาจารย์คิดว่ากรอบมันค่อนข้างชัดยังคะ?
ถ้าอธิบายด้วย ทฤษฎีอาชญาวิทยาแล้ว
อ่า นี่แหละที่อยากฟังยัง คือ

ก็คือเป็นแบบ ปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆประมาณนั้นแหละครับ

คือเขาเขียนถึงอาชญากรรมก็แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ
หนึ่งคืออาชญากรรมโดยกำเนิดคือเกิดมาก็เป็นโจร
และกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยคือพ่อเป็นโจรลูกก็เป็นโจรนะครับ
ที่อาจจะมีใบหน้าที่ที่บิดเบี้ยวมีตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแบบ มันไปตีตาเขาอะเนาะว่าเกิดมาก็เป็นโจทย์นะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบางอย่างที่อธิบายได้นะครับ
ประเภทที่สองคืออาชญากรวิกลจริต
นะครับก็คือเป็นโรคจิตเภทนะครับประสาทหลอนแล้วก็รวมถึงการใช้ยาเสพติด
ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้ที่จะเข้า เข้ากลุ่มเพราะว่าเขาก็มีการใช้ยาเสพติด อ่า
โดยเฉพาะกลุ่มยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเมทเมทแอมเฟตามีนนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีบุคลิกแบบเนี้ยก้าวร้าว aggressive นะครับ ยาไอยาบ้า
ยาไอยาบ้านี่แหละคือคือจะเป็นบุคลิกของของคนที่
คนที่เสพยาประเภทนี้ก็จะเป็น คนแบบชอบชอบหาเรื่องชอบปะทะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เป็นคนแบบต้องตื่นตลอดเวลาต้องดีดใช้ กำลัง
เขาเรียกดีดอ่า อย่างประมาณนั้น นะครับ อ่ากลุ่มที่สามนะครับ อืมอืม
ก็คืออาชญากรเพราะความกดดันอันนี้ก็จะมีกรณีมีอ่าถูกอ่า
มีหึงหวงโกรธใคร มา หรือว่ามีแฟนทิ้งมาหรือว่า สังคมกดดันเขาอืม อืมอืมอืม
ว่าอยู่ในสภาพโตมากับสลำหรืออะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็เป็นอาชญากรเป็นครั้งคราวนะครับก็คืออ่า
โดยทั่วไปเช่นเด็กเยาวชนอย่างเงี้ยเดินเข้าไปที่อ่า
ร้านสะดวกซื้อแล้วก็อาจจะเผลอเลอทำกระทำความผิดนะครับ
ทีนี้ที่โฟกัสสองอันแรกนะครับก็คือของกลุ่มที่อาชญากรที่
ทฤษฎีนี้จะยังคงมีอยู่ไหมทั้งที่ ถูกโจมตีไป ไปนานมากแล้วนะครับ
รวมถึงกลุ่มสองซึ่งอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแหละว่า
ยาเสพติดเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็อาจจะเป็นภาพที่ที่ขยายได้ว่า
คนคนนี้เนี่ยอาจจะอาจจะใช้ยาเสพติดจนทำให้เขากลายเป็นอาชญากรที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ได้
อาจารย์จอมเดชครับอย่างเดี๋ยวดิฉันต้องมาถามอาจารย์ปรเมฆในแง่ของการทำสำนวนคดีเวลาสู้กันของจริง
แต่ทีนี้เวลาที่เราสืบสาวคืออันนี้มันยังไม่จบใช่ไหมคะ
คือตอนแรกงมตอนนั้นได้สามร้อยกว่าชิ้นแล้วก็นึกว่าคงไม่มีอะไรแล้วมั้งคงปูพรมหมดแล้ว
รอบนี้มาเจออีกแบบใหญ่ใหญ่อันหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วไม่รู้เพิ่มเติมกว่านี้ไหม
เพราะว่าข่าวบอกว่า ก็มีข่าวออกมาบอกว่าเขาก็เคยบอกคนอื่นว่าห้าศพแน่นะคะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องพิสูจน์นะคะ
อาจารย์คำถามคือถ้าเอาทฤษฎีจับเนี่ยคือเท่ากับว่าเป็นไปได้
ที่ก็อาจจะเจออีกสองบ่อไม่รู้
พื้นดินตรงไหนของบ้านอีกไม่รู้มีโบกปูนทับไหมไม่ทราบ

คือผมผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันคือเราก็ยังต้องค้นต่อใช่ไหมครับ
มันจะมีอีกสองบ่อใช่ไหมมี อีกหลายอ่า
ต้องรอตำรวจใช่ไหมคะต้องรอตำรวจให้ข่าว
เอ่อให้คำสั่ง รอคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ก็คือโดยโดยบุคลิกของเขาอะนะครับถ้าก่อเหตุแบบนี้แล้วเนี่ย
มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำอะไรแบบนี้อีก
ในช่วงเวลาที่เขาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเกิดเหตุมาถึงเกิดเหตุที่คุณพ่อเขาเสียอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จนเขาเริ่มโตมาแล้วเขาก็เริ่มมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนอะไร มาเรื่อย
แล้วก็ใช้ยาเสพติด ต่อเนื่องเรื่อยมาซึ่งมันเวลายาวนานนะครับ
แล้วคนที่กล้าที่จะทำอะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่ามัน
มันจะเกิดขึ้นเรื่อยในเวลาที่เขาเมายาในเวลาที่เขาไม่ได้มีสติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์มันเคยมีสถิติในในการบันทึกไว้นอกเหนือจากทฤษฎีที่เขาเรียนกันไหมคะว่า
คือเต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะเจอสภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องพันธุกรรม
เรื่องของความวิกลจริตหรือการใช้ยาเสพติดนะคะหรือว่ากดดันหรือเป็นครั้งคราว
คือมากที่สุดของคนที่อยู่ในทฤษฎีเนี่ยมันก่อเหตุได้สักเท่าไหร่
โอ้เยอะมากนะครับคือบางคนก่อได้เป็น เป็นร้อยร้อยเคสก็มีนะครับ
อย่างเท็ดบัดดี้ที่ที่อเมริกาก็ ก่อเหตุไปเรื่อยๆเลยครับอืม
เอาขวานจามแล้วก็จามแล้วจามอีกจามเป็นร้อยๆคนนะครับ
เพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยที่ที่กระทำความผิดในรูปแบบที่ว่า มีการฆ่าคนมากกว่าหนึ่งคน
อย่างที่เคยเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะครับ
ถ้าคนคนหนึ่งคนมีรูปแบบแผนประทุษกรรมที่คล้ายๆเดิมนะครับมีเหยื่อลักษณะคล้ายๆเดิมอย่างเงี้ย
เขาก็จะทำของเขาไปเรื่อยจนกว่าเขาจะถูกจับ
ถ้านะคะเอาสมมุติที่ฉันถามตามที่อาจารย์จอมเดชสอนนะเหมือนอยู่ในห้องเรียนนะคะ
สมมุติถ้าเราเชื่อเรื่องพันธุกรรมดิฉันไม่รู้ใช้คำถูกว่าถ้าเชื่อถ้าใช้
ถ้าใช้วิธีการมองเรื่องพันธุกรรมหรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้ยาเสพติดซึ่งอันนั้นชัดเจน
นะคะ อาจารย์ปรเมศขออนุญาตอาจารย์เล่าตอนสมัยคุณพ่อตอนนั้นอาจารย์ได้ทำคดียังไงบ้างคะ
ตรงนี้ช่วงนี้นะ คือวันหนึ่งมีคนไปพบกล่องที่ใส่
พบชิ้นส่วนของมนุษย์เนี่ยทั้งหมดหกชิ้น
หัวแขนสองข้างลำตัวและขาอีกสองข้าง
ใส่ถุงพลาสติกอยู่ในนี้ทิ้งไว้ที่ ที่ทิ้งขยะหนองแขม
แล้วก็ดูเป็นศพเด็กผู้หญิงอายุประมาณสักสิบสี่ถ้าจำไม่ผิด
แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็สืบจากกล่องไอ้กล่องนี้มันจะมี serial number อยู่
แล้วซีรีส์นัมเบอร์นี้มันกล่องนี้มันจะใส่เครื่องเครื่องใช้เลขอะไร
ถ้าถามแล้วรู้ยังไงเลขอะไรของใคร
ก็ดูเลยว่าสินค้าเนี่ยมีบัตรรับประกัน
ษัทที่ขายใช่ไหมคะ มันเช็คจากบัตรรับประกัน
ก็ไปดูว่าใครซื้อพอใครซื้อก็ตามไปที่บ้านคนซื้อคนซื้อก็รับอะ
อยู่กล่องเพิ่งขายไป ขายไปขายขายขายให้สามล้อแดงที่รับซื้อ
ขายกล่องให้ เหมือนกับ ที่ที่เก็บของเก่า ขายนะ อ่าขายกล่อง ทิ้ง ทิ้งกล่องอะครับของเก่า
ตำรวจก็ไปสืบหาคนสามล้อแดงมันแน่นอนมันก็อยู่สองสามกิโลตรงเนี้ย
มันไม่มาไกลหรอกก็ปรากฏว่าไปเจอสามล้อแดงในแถวตลาดบางแค
นะครับอันนี้ผมบอกว่าเคยเคยซื้อกล่องนี้จริงแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเจอวันนั้นนะ
เคยซื้อกล่องนี้จริงแต่กล่องเนี้ยซื้อมาก็ไม่ทันได้เอาไปขายที่ที่ร้านรับซื้อ
มีคนมาขอซื้อ และคนที่มาขอซื้อเนี่ยขับรถสีแดง เดี๋ยวนะอาจารย์แทรกนิดเดียว
คนรับซื้อของเก่าจำได้เหรอคะตัวเองซื้อของอะไรจากใครยังขายแล้ว
เขารู้ว่ากล่องนี้มันกล่องใหญ่นะกล่องจากนี้มันกล่องใหญ่แล้วมันขายได้ราคา อ๋อ
ได้ราคาแล้วที่ที่ที่มันเป็นไม่ได้ตรงนี้เขาบอกว่าคนที่เขาจำได้มาซื้อกล่องเนี่ย
เขายังไม่ทันไปขายเลยซื้อมาเสร็จปั๊บก็มีคนขับรถมาซื้อ
คนขับรถมาซื้อรถสีแดง แล้วพอมันจอดรถปั๊บเนี่ยรถมันยุบลง
แปลว่าอะไรรถยุบ พอสตาร์ทปั๊บรถมันพองขึ้นยกขึ้น
มียี่ห้อเดียวเกิดไม่ทันแล้วสินะ อ๋อฮะอ๋อเหรอคะ
ให้ สองท่านนี้ คุยกัน ต้องให้สองท่านนี้คุยกัน เกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน
จำได้ว่ารถคันนั้นเป็นอย่างนี้
ตำรวจก็สืบหารถสีตองก็ปรากฏว่ารถคันนี้จอดอยู่ที่

ชั่นมันตัดที่ไหน จะสับคนเนี่ยสับที่ไหนดี
ชิ้นส่วนนั้นมันจะตัดมันตัดใน ห้องน้ำ อ๋อคือหมายถึง
ถ้าจะใช่ไหมอ่ะใช่ไหมคะค่ะคนตัดเนี่ยเขาตัดไม่เก่ง
ตัดไม่เก่งมันก็ตัดไม่ขาดเพราะไอ้ตัดกระดูกไม่ใช่ขาดง่าย
มันก็เป็นริ้วเขารู้แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนกับกู้เกียรติที่ผ่าศพ

อ่าอีกคดีที่กู้เกียรติตัดศพในคนละอันกัน ค่ะ
ที่สุดเขาก็สืบไปสืบมาเขาก็ไปดูไอ้กระเป๋า
ในห้องน้ำเนี่ยอ่างล้างหน้าจะมีกระเป๋าใช่ไหม
อืมงั้นตรงด้านข้างล่าง ตรงนั้นนะพบทั้งเศษผมเศษเนื้อเยื่อริ่มเลือด
เขาก็ลื้อห้างดูก็ที่สุดก็ยืนยันว่าใช่
ก็ดำเนินคดีไม่มีประจักษ์พยานไม่มีใครเห็น
แต่เด็กถูกตีด้วยทัดดอกไม้สามที
ที่ผมจำได้แค่เนี้ยนะแล้วก็ตรวจกันไปตรวจกันมา
แต่ที่สุดเขาก็รับสารภาพเพราะรู้สึกเขาพาพ่อของเนี่ยไปหาปู่
ซึ่งบวชอยู่ที่เป็นบวชเป็นพระอยู่ที่วัดปะเก็ตตำรวจเขามีวิธีการ
ที่สุดก็ยอมรับ รับ สารภาพเอง รับสารภาพ เอง
แต่ว่าแต่จะเรียกว่ารับสารภาพเองในทางคดีก็ไม่เชิง
เพราะว่ามันถูกมัดด้วยพยานหลักฐานอยู่แล้วด้วยป่ะคะอาจารย์
มันมันก็ได้แค่นั้นไงคือสมัยนั้นเทคโนโลยีมันไม่เหมือนแบบนี้
ใช่ไหมมันก็บางอะบางใช่ไหมแต่ก็รับสารภาพ

นี่คือคดีของคุณพ่อเขา ใช่ไหมคะซึ่งก็ก็เป็นข่าวก็เป็นอีกหนึ่งคดี ครับ ครับ

ก็ช่วงนั้นผมก็อยู่แถวบางแคครับ อ๋อ แล้วยังไง อ่า

แล้วไงคะพี่เล็กเล็กเล่าเสริมได้เป็นไงคะ
คือที่ที่รู้เนี่ยคือตัวคุณพ่อเขาเป็นคนที่ดุมาก
เพราะว่าผมกับเพื่อนเคยเคยไปด้วยกันแล้วทีเนี้ยเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งเอาลูกไปด้วย
ทีนี้ในในห้างเนี่ยเขาจะเป็นอควาเรียม มันจะมีบ่อเต่าอยู่อืม
ลูกของเพื่อนของเพื่อนเนี่ยเอามือเหมือนจะไปจับเต่าเนี่ย
ปรากฏว่า ตัวคุณพ่อของคุณไอเนี่ย ให้ เขาเรียกว่าอะไร
รอพอ มาหิ้วตัวพ่อเด็ก ไปกระทืบหลังห้าง

ซึ่งลูกเขาจะไปแตะเตา ใช่
คือเด็กเด็กจะเห็นก็อยากจะแตะ แค่นั้นเอง อ่า

แล้วคดีตอนนั้นถือเป็นคดี
ไปเคลียร์กันที่โรงพักก็ไม่มีอะไร
แล้วหลังจากที่ติดติดคุกไปออกจากพ้นโทษมา
รู้สึกจะมีอีกคดีที่ที่เกิดที่นี่
คือที่นี่เลี้ยงปลาพิรันย่า ไอ้ปลากินเนื้อ นะ ค่ะอาจารย์

คือตัวตัวตัวคุณพ่อของของของไอซ์เนี่ยเขาเป็นคนเรียกว่า รุ่นแรกๆเลยที่นำปลาพันธุ์ต่างๆจากต่างประเทศเข้ามา
เป็นคนรุนแรง อ๋อ อะ
อาจารย์ ครับ
อย่างนี้มันจะเข้ารักษณะพันเดี๋ยวอาจารย์คือเวลาเราพูดถึงพันธุกรรมเนี่ยเขาหมายถึงพันธุกรรมแบบจาก
ไม่ได้หมายถึงว่าอ๋อเห็นหรือว่ารับรู้ว่าพ่อหรือแม่ทำลูกก็เลยทำ

พันธุกรรมซึ่งอันนี้ครับ
แต่คือทฤษฎีนี้มันเก่ามากแล้วนะครับแล้วก็
แล้วก็เอาว่าในวงการอาชญาวิทยาเนี่ยถูกโจมตีจน จนลอมโบโซก็แทบจะล้มพับเหมือนกัน
แต่จริงแล้วสิ่งที่ทิ้งไว้สำหรับความคลาสสิกของทฤษฎีนี้เนี่ย
มันนำมาซึ่งการกำหนดการเก็บข้อมูลแผนประทุศกรรม
การจดจำใบหน้าการเก็บลายนิ้วมืออะไร
แต่ทฤษฎีเรื่องของแบบว่าจากพ่อสู่ลูกจากแม่สู่ลูกอันนี้คือโดน

คือดิฉันก็ไม่ดิฉันก็ไม่มีความรู้นะแต่แบบเหรอ
ใช่ใช่คือแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเอาว่าในวงการวิทยาศาสตร์ดังนะครับในช่วงเวลานั้นในช่วงเวลานั้นผมก็ยังไม่เกิดประมาณหนึ่งหนึ่ง
คือวงการวิทยาศาสตร์ดังสมัยแบบยุคดาร์วิน กำลังเกิด เอ่อกำลังเริ่มมี แบบคน เข้าใจอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์มากกว่าสังคมศาสตร์ คือคนชอบนักทฤษฎีที่พูดเรื่องวิทยาศาสตร์มากกว่า อ่า อืม อืม อืม อ่า
แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือบางอย่างคือมันจะทิ้งอะไรไว้บางอย่างที่ยังพอนำมาใช้ได้